พาไปดูเหตุระทึกที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
คุณยายวัยแปดสิบสี่ปีนอนดูทีวี
กระสุนปืนเต็มไปหมดเลยนะคะหนึ่งในนั้นมีเอ็มสิบหกด้วยนะ

แกก็ตกใจเหมือนกันก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ
เบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งของการ
ท่าทรายอะไรอย่างเงี้ได้ จะมาขอเปิดทาง

ยิงขู่แต่โอ้โหขู่ขนาดนี้เขาตายขึ้นมาทำไงล่ะคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ เป็นบ้านในพื้นที่หมู่ แปด ตำบลทุ่งใหญ่นะคะ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบเลย ลักษณะเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ติดถนนซอยนางแย้มค่ะ
ซึ่งมันเป็นทางตันลงสู่แม่น้ำตาปี เจ้าของบ้านคือนางมาลินีประพันธ์อายุ แปดสิบสี่ ปีนะคะ
ตำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เห็นว่าผนังปูนหน้าบ้านมีรอยกระสุนปืนสองรู เจอหัวกระสุนปืนทองเหลืองขนาด สิบเอ็ด มอมอ หนึ่งหัว
นางมาลินีเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยดูทีวีอยู่ในห้องอยู่อยู่คนเดียวแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดและมีเสียงเศษผนังปูนในบ้านแตกกระจายด้วย
ตกใจแหละก็รอจนเสียงทุกอย่างมันเงียบแล้วค่อยเดินออกไปดูก็เห็นว่ามีหัวกระสุนปืนตกอยู่เลยรีบตะโกนเรียกหลานชายที่บ้านใกล้ๆกันให้มาช่วยดูหน่อย
บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องขอผ่านเส้นทางของผู้รับเหมารายหนึ่งแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้รับเหมาคนนี้เขามาพูดคุยบอกว่าขอให้รถบรรทุกเนี่ยผ่านเส้นทางบ้านของเธอหน่อยได้ไหมจะไปที่ท่าทราย
แต่เธอไม่อนุญาตไงก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเพราะแบบนี้หรือเปล่าเอาฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยนะคะ
ค่ะไอ้คนหัวไม้ค่ะ หลายนิดนึง
เนี่ยคุณยายแกก็บอกว่าจริงก็รถทั่วไปก็ไม่ได้ปิดนะ

คุณยายแกก็เลยไม่ได้อยากให้ผ่านนะคะ
หลานชายที่บ้านอยู่ติดกันที่วิ่งมาดูยายที่ยายร้องเรียกนี่แหละ
เขาบอกว่าอุ้ยตอนนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่หลังบ้านเลย
อยู่ได้ยินเสียงปืนดังมาจากหน้าบ้านยาย
แล้วก็ได้ยินยายตะโกนเรียกก็เลยรีบออกไปดูเหมือนกันค่ะ
ผมว่าน่าจะเรื่องทำถนนนะครับเรื่องทำท่าทราย
เพราะที่บ้านอยู่มายายก็จะเก้าสิบแล้วไม่เคยมีปัญหากับใคร

เพราะว่าผมไม่ให้ที่ครับไม่ให้ทางผ่าน
มเป็นทางผ่านทรายที่ต้องผ่านเส้นทางบ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้เจ้าของทุกเพลงอะไม่มีใครไม่มีใครให้สักเพลง อืม แล้วถึง
ถึงรถทุกทรายหรือว่าไงเป็นธาตุทราย

เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำคนในที่เกิดเหตุไปแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนลงมือก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะถือว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
ระยะเวลาก่อเหตุเนี่ยก็ช่วงเคอร์ฟิลล์ด้วยนะ
ยังออกมาใช้อาวุธสงครามไปหามาจากไหนนี่ต้องตามให้ได้อีก
ใช่ค่ะเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่อยากให้ผ่านก็กลัวบ้านซุดนะ
จะทุกดินทุกทรายขับผ่านกันบ่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหม